ก็คือคุณก้องห้วยไร่นั่นเองเรานำเสนอข่าวมาแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยแต่งเพลงด้วยกันนะ
ใช้เวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นค่ะในการที่จะสร้างสรรค์เพลงนี้ขึ้นมานะคะ
แล้วก็เขาเนี่ยหลังจากที่ทราบข่าวว่าหนึ่งในสิบสามชีวิตที่ติดในถ้ำนะ

ซึ่งเป็นเด็กที่เขาเคยร่วมวิ่งด้วยในโครงการเก้าคนละเก้า
ทำให้มีความรู้สึกร่วมส่งกำลังใจไปมากเลยค่ะ
คือมันจะมีกลุ่มน้องที่เขาวิ่งตามหลังมา
เพราะว่าเขาไม่ให้ไปวิ่งกับกลุ่มข้างหน้าอยู่แล้ว
กลุ่มนี้แหละค่ะกลุ่มนี้เลยหมูป่านี่แหละ
ใช่แล้วก็วิ่งเข้ามาแล้วมาขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วก็บอกพี่ก้องร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อยชอบเพลงพี่มาก
มันเด็กมันวิ่งเข้ามาเยอะแล้วน้องก็เหยียบสายรองเท้ากัน
พอเหยียบสายรองเท้ากันแล้วก็เขาไม่อยากจะหยุดรัดสายรองเท้า
กลัวไม่ทันเพื่อนก็วิ่งแบบใส่รองเท้าหลุดนั่นแหละ

ตัวเล็กอะครับผมก็เลยหยุดก็เลยหยุด
ก็เลยก็มารัดใส่รองเท้าให้น้องแต่ก็ไม่รู้ว่าน้องเป็นใคร
จนวันหนึ่งพอมีข่าวมีข่าวว่ามีน้องศูนย์หายเข้าไปในถ้ำ
แล้วมีคนเอา รูปของน้องไตตันแล้วก็กลุ่มน้องหมูป่า
มาโพสต์ในคอมเมนต์ว่าพี่ก้องจำได้ไหมว่า
เด็กคนนี้คือเด็กที่เด็กที่หายไปคือเด็กที่พี่ก้องรัดสายรองเท้าให้
คือเราแบบเราจุกเลยครับพอผมจุกเลยผมเลยเขียนเพลง
ยังหวังว่าน้องจะออกมาอย่างปลอดภัย
ชื่อเพลงที่คุณก้องแต่งให้ชื่อว่ายังรอตอนนี้นะคะ
ไม่ต้องรอแล้วเจอแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ
จากนี้นักร้องหนุ่มนะยังได้เล่าความประสบการณ์ความกลัวของตัวเองด้วยนะ
ว่าในที่มืดในที่แคบเนี่ยไปไหนตอนไหนเนี่ย
เขาเนี่ยไม่เคยจะไปเที่ยวถ้ำเลยนะไม่มีความคิดนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นคนที่เชื่อพญานาคแต่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นถ้ำพญานาค

ผมเป็นคนที่กลัวความแคบกลัวความกลัวความมืดมาก
แล้วก็เรื่องดำน้ำนี่ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
กลัวมากกลัวน้ำเป็นคนที่กลัวน้ำนั่งเรือก็ไม่ได้
นั่งเรือก็รู้สึกวิวอะครับ
เข้าใจนะเรื่องของความกลัวเนี่ยห้ามไม่ได้จริง
บางทีจิตเรามันไม่นิ่งอะ
ไม่เห็นอะไรเนี่ยมันก็ทำให้เราจินตนาการไปหลายสิ่งเลยนะคุณผู้ชม